คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดในพื้นที่ที่บางสะพานประจวบคิรีขันธ์ค่ะ
เพราะว่าคุณแซคนัทวินนักข่าวของเรายังคงเกาะติดการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่
ในการค้นหาผู้สูญหาย ยี่สิบสี่ นายนะคะ ติดตามการรายงานสดจากคุณแซคณัฐวินได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับที่ศูนย์ประสานความช่วยเหลือและท่าเทียบเรือประจวบอำเภอบางสะพาน
ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณเย็นๆทันทีที่มีการทราบข่าวว่าพบผู้เสียชีวิตทั้งห้านายแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับบรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเป็นหน้ามือกับหลังมือเลยนะครับ
เป็นไปด้วยความเศร้าโศกแต่ละคนก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งทหารเจ้าหน้าที่รวมถึงนักข่าวและครอบครัวของญาติญาติที่มารอปักหลักอยู่ที่นี่นะครับ
ทุกคนต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันปลอบโยนกันครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้หวังอย่างยิ่งนะครับว่าอีก ยี่สิบสี่ ชีวิตที่ลอยคออยู่ในทะเลอ่าวไทยจะได้รับความปลอดภัย
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามปฏิบัติการที่นี่นะครับ
เป็นช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
ตอนแรกหลายคนก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าทำไมมีรถของกู้ภัยรถของโรงพยาบาลเดินทางมาที่นี่นะครับ
และค่อนข้างที่จะแปลกกว่าเมื่อวานนี้ก็คือทุกอย่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นจากสถาบันนิติเวชจากเจ้าหน้าที่นิติเวชของโรงพยาบาลบางสะพาน
รวมไปถึงทางด้านเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องของสภาพจิตใจเดินทางมาที่นี่
ทุกคนเริ่มสังเกตว่ามันมีความผิดปกติและก็ทราบข่าวจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ตอนแรกเนี่ยที่มีการรายงานมาคือพบว่ามีผู้เสียชีวิตสี่นายและผู้รอดชีวิตหนึ่งนาย
หลังจากนั้นนะคุณผู้ชมครับอีกไม่นานนะฮะหลังจากที่ทางด้านกองทัพเรือแถลง
ก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งนายรวมทั้งหมดเนี่ยห้านายครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับผู้เสียชีวิต ที่นี่นะครับตอนนี้ก็มีเริ่มมีการเตรียมแผนการรองรับแล้วก็การลำเลียงแล้วนะครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่ที่มาตั้งจุด รับลงทะเบียนรวมไปถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยซึ่งรถที่คุณผู้ชมเห็นในตอนนี้นี่แหละครับ
จะเป็นรถที่ส่วนหนึ่งของการลำเลียงผู้เสียชีวิตนะครับเดินทางไปยังมูลนิธินะครับ
ซึ่งอยู่ในตัวอำเภอบางสะพานครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ
หลังจากที่เราได้ทราบข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมทางญาติที่อยู่ที่นี่มีญาติคนหนึ่งครับ
เขาก็เดินทางมาที่นี่กับครอบครัวนะครับเดินทางมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครอบครัวของพลทหารชัยชนะช่างวาดครับหรือว่าน้องเบสนะครับ
เป็นหนึ่งในผู้สูญหายที่ได้เดินทางมาที่ท่าเรือประจวบ
เพื่อจุดทูปหกสิบเก้าดอกตามความเชื่อของคนใต้นะครับ
แล้วก็ขอพระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เสด็จเตีย
ช่วยโดนบันดาลให้ลูกชายแล้วก็เพื่อนที่ศูนย์หายมีความปลอดภัย
โดยนางมาลีช่างวาดครับอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นย่าของพลทหาร
เป็นผู้นำไหว้เลยนะครับแล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ
ระบุว่ารู้ข่าวเนี่ยเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งตอนนี้ทางครอบครัวยังมีความหวังว่าหลานแล้วก็เพื่อนคนอื่นจะปลอดภัย
ยอมรับเลยนะครับว่าตอนนี้กำลังใจค่อนข้างที่จะดี
โดยเฉพาะมาเจอกับทางเจ้าหน้าที่ที่สู้กันอย่างเต็มที่เหมือนกัน
และอยากเจอหลานเร็วเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ
โดยหลานเนี่ยเป็นคนที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงว่ายน้ำไม่เป็นนะคุณผู้ชมครับ
แต่รักในอาชีพทหารเรือมากและเพิ่งจะติดทหารเข้า การฝึกนะครับ
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน

ก่อนจะเพิ่งมาทราบว่าลงเรือไปด้วย
วันนี้จึงเดินทางมาจากอำเภอทุ่งสงศ์นะครับ
เพื่อมาเรียกให้หลานกลับบ้านให้หลานปลอดภัย
ส่วนตัวไม่อยากคิดนะครับว่าจะเป็นอย่างไร
แต่ทางด้านเพื่อนของหลานเนี่ยบอกว่าหลานเนี่ยใส่เสื้อชูชีพอยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับแต่ตอนนี้ก็เป็นห่วงมากเพราะว่าคลื่นแรง
รวมไปถึงหลานเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับบรรยากาศที่นี่ในตอนนี้นะครับ
คลื่นลมยังคงค่อนข้างที่จะแรงแต่หากเทียบกับ สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
ถือว่าค่อนข้างที่จะมีการประเมินสถานการณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับลมเนี่ยค่อนข้างที่จะแรง
แต่ว่าในคลื่นของทะเลเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่มีการประเมินนะครับ
แล้วก็เจอเนี่ยคลื่นเนี่ยสี่ถึงห้าเมตรเลยแต่ว่าวันนี้น่าจะลดเหลือประมาณ สองถึงสาม เมตรแล้ว
น่าจะเป็นอีกหนึ่งข้อนะครับที่สามารถทำให้มีการค้นหาได้เร็วมากยิ่งขึ้น
รวมไปถึงเรือหลวงที่มีการกระจายจุดกันรอบเลยนะครับ
อ่าวไทยทำให้สามารถที่จะค้นหาร่างผู้สูญหายแล้วก็ผู้สูญหายได้นะครับ
โดยตอนนี้เนี่ยมีการวางแนวกันจนถึงพื้นที่ของจังหวัดชุมพรด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
และว่าคลื่นนี่ครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด
เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิน้ำถือว่าเป็นปัจจัยรองแล้วนะครับเพราะว่าอุณหภูมิน้ำในอ่าวไทยตอนนี้เนี่ย
พบว่าตำรวจน้ำให้ข้อมูลที่สำคัญเหมือนกันครับคุณผู้ชม
บอกว่าถ้าเป็นระดับคลื่น สองถึงสาม เมตร เรือที่สามารถที่จะดูแลบริเวณชายฝั่งเนี่ย
รวมไปถึงสามารถที่จะสังเกตเสื้อชูชีพนะครับของทางด้านผู้ประสบเหตุที่ลอยอยู่ในน้ำด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ให้คุณผู้ชมได้ชมว่าบรรยากาศที่นี่นะครับคุณผู้ชมที่ศูนย์ประสานความช่วยเหลือรวมไปถึงในตอนนี้นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ ยังคงประจำกันอยู่ที่นี่เพราะว่ามีข้อมูลมานะครับว่าเฮลิคอปเตอร์ที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตทั้งห้านายกลับมาที่ท่าเรือประจวบอำเภอบางสะพาน
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะมีความคลาดเคลื่อนอย่างไรบ้างนะครับ
แต่จากข้อมูลที่ทีมข่าวได้มาก็คือทั้งห้านายนี้นะครับเป็นการ พบนะครับที่บริเวณของเรือหลวงนเรศวรนะครับแล้วก็เป็นไปตามที่มีการคาดการณ์เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับว่าคลื่นลมที่พัดไปทางจังหวัดชุมพรและบริเวณพื้นที่ของเรือหลวงนเรศวรเนี่ยก็คือพื้นที่ที่มีการคาดเดานะครับว่าทางผู้ประสบเหตุน่าจะ

ยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อจากกองทัพเรืออย่างเป็นทางการนะครับให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารจากกองทัพเรือเพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนของข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าทันทีที่ที่นี่เนี่ยพบว่ามีการให้ข้อมูลนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในทะเลถึงห้านายเนี่ยญาติบางคนคุณผู้ชมครับถึงกับเข่าทรุดถึงกับร้องไห้คิดว่าจะเป็นลูกหลานตัวเองนะครับคุณผู้ชมครับ ความล่าสุดสถานการณ์ล่าสุดที่นี่สองทุ่มครึ่งครับคุณ
ครับเดี๋ยวมาติดตามสถานการณ์ที่ท่าเรือประจวบอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง
แต่แน่นอนครับว่าอีกยี่สิบสี่ชีวิตขอให้มีความปลอดภัยนี่คือสิ่งหนึ่งที่คนบนฝั่งเองตอนนี้กำลังส่งแรงใจ
แล้วก็ส่งแรงให้กับเจ้าหน้าที่ที่ออกปฏิบัติการค้นหาอยู่กลางอ่าวไทย
ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ขอบคุณคุณแซคนัทวินนะคะสำคัญมากก็คือตอนนี้สภาพอากาศดีขึ้น
คลื่นลมในทะเลเบาลงก็หวังว่าจะค้นพบผู้ที่สูญหายเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
คือทางกองทัพเรือเนี่ยยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิต ห้านายนะฮะ
แต่รายชื่อต่างทางกองทัพเรือยังได้เปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ
ยังไงต้องรอฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้ววันนี้ตลอด